ยามวิกฤตแบบนี้เราจะเห็นน้ำใจคนไทยด้วยกัน
ใครมีมากก็ออกมาแบ่งปันกัน
อย่างคู่นี้คุณบอยพีชเมเกอร์กับภรรยาคือคุณเจี๊ยบ

เขาก็เลยเอารถพุ่มพวงไอ้รถขายของเร่เนี่ยนะ
เอาไปจอดแล้วก็เอาไปแจกประชาชนชาวบ้านที่เดือดร้อน
แต่ข้อแม้อย่างหนึ่งคุณต้องใส่หน้ากากอนามัย
แล้วยืนห่างกันแล้วคุณจะหยิบอะไร
เชิญหยิบได้เลยไปดูฮะ
นี่ครับช่วยกันอย่างที่ผมว่าคนมีเยอะ
เขาก็ทำอย่างนี้ได้ก็เอาออกมาเนี่ยแจกจ่ายให้กับประชาชนที่เขามีน้อย
นี่เห็นรถรถของคุณบอยพีชเมเกอร์
แล้วรถทงฟ้าของกระทรวงพาณิชย์ต้องออกมาบ้างนะฮะ
ไปไหนหมดล่ะไปไหนหมดล่ะ
น่าจะมาช่วงนี้เหมือนกันนะรถทงฟ้าต่างเนี่ยนะ
หน่วยงานของรัฐต่างนะฮะเอาเป็นว่าอันนี้ส่งตรงถึงที่
ฟรีถึงบ้านใจบุญของจริงสำหรับรถพุ่มพวง
หรือว่ารถกับข้าวนะฮะของคุณบอยพีชเมเกอร์
หรือว่าคุณบอยอนุวัฒน์แล้วก็คุณเจพิจิตรา
นักร้องนักแสดงนะสองสามีภรรยาก็ขนของสด
หมูเห็ดเป็ดไก่ผักผลไม้ของแห้งของยางชีพ
มาหมดไข่ก้งไข่ไก่ก็มามาแจกให้กับพ่อแม่พี่น้องนะฮะ
ที่มีผลกระทบจากโควิดสิบเก้าภาพที่เห็นเนี่ยไปจอด
แถววิภาวดีกับดอนเมืองนะฮะทุกคนก็มีรอยยิ้ม
กันทั่วหน้านี่ฮะผักมาเต็มไปหมดเลยนะครับ
อย่างที่ได้ยินในคลิปแล้วฮะกติกาคือต้องสวมใส่
ด้วยตัวเองอยากได้อะไรชี้นะให้บอกเจ้าหน้าที่
แล้วเขาจะหยิบยื่นไปให้เพื่อความปลอดภัยของทุกคน
นะครับคุณบอยก็โพสต์ในเฟซบุ๊ก
ขอบคุณประชาชนทุกคนที่ไปรับกับข้าว
กัน แล้วขอบคุณที่เคารพกติกาด้วยนะฮะนอกจากนี้ยังขอบคุณทีมงานอาสาสมัคร
แต่ละเขตที่ไปช่วยกันนะแต่ละชุมชนที่ไปช่วยกันจัดระเบียบความเรียบร้อย
ในการเข้าแถวรับของจนทำให้การแจกของวันแรกผ่านไปอย่างราบรื่น
ส่วนวันนี้เนี่ยสองพฤษภาคมเนี่ยรถพุ่มพวงรถกับข้าวของคุณบอย
คุณเจี๊ยบจะไปแจกในชุมชนใต้ทางด่วนดินแดงครับ
ชุมชนเทศทวีซอยลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งแล้วก็ชุมชนซอยโรงน้ำแข็ง
ถนนนาคนิวาสส่วนวันอื่นก็ติดตามในเพจของคุณบอยพีช
เกอร์แล้วกันนะฮะขอบคุณขอบคุณที่มีน้ำใจที่ออกมาแจกจ่ายให้กับประชาชนแบบนี้
แล้วมีอีกหลายคนที่เขาทำแบบนี้ซึ่งเราอาจจะยังไม่ได้เอ่ยถึง
ก็ขอบคุณไว้ในโอกาสนี้ด้วยแล้วกันนะครับ